เพราะอีกคนนึงที่หลบหนีอยู่เนี่ยก็จับได้วันนี้
มอบตัวตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะขอประกันตัว
แต่สุดท้ายศาลท่านไม่ให้ประกันตัวนะคะ
วันนี้ตำรวจกองปราบรามค่ะก็ได้มีการวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
จากกองปราบไปที่สารอาญารัชดาเพื่อขออำนาจศาลฝากขัง
นายประสิทธิ์เจียวกกผู้ต้องหาคดีร่วมกันช่อกงประชาชน

พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอฝากขังครั้งที่หนึ่ง สิบสองวัน
ก็คือตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมเพราะว่ายังสอบสวนไม่เสร็จ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
สารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ฝากขังตามคำร้อง
ทีมทนายความของนายประสิทธิ์เลยยื่นขอประกันตัว
หลักทรัพย์เงินสดสี่แสนบาท
สารท่านพิจารณาอยู่สามชั่วโมงกว่า
สารเห็นว่าพฤติการแห่งคดีมีความร้ายแรงความเสียหายจำนวนมาก
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยาน
สารมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ คือไม่ได้ประกันตัวค่ะ ครับ
ช่วงเย็นตำรวจก็นำตัวนายประสิทธิ์ออกจากห้องคุมขังของกองบังคับการปราบราม
เจ้าตัวก็ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
สีหน้ายังยิ้มแย้มนะคะนี่นะคะแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ถึงตัวจะตายแต่อุดมการยังเหมือนเดิม
อุดมการณ์เหมือนเดิม ตัวจะตาย แต่ ครับ ครับ อุดมการณ์เหมือนเดิมครับผม ถึงตัวจะตายแต่อุดมการณ์เหมือนเดิมขังได้แต่ร่างกาย หัวใจขังไม่ได้ฮะ เรายืนยันครับ ถอยถอย ไม่ครับ ไม่เลย สิ่งสิ่งที่ ไม่ครับ ครับผม

เดี๋ยวผมขอรักษาอุดมการเหมือนเดิมครับ
รักทุกคนศรัทธาในอุดมการ

มีหลักฐานครับผมมีใบแจ้งความ

ครับ ขอทางหน่อยนะครับ ครับทุกคน

ส่วนวันนี้ค่ะตำรวจควบคุมตัวนายกิติศักดิ์เย็นนานนท์
ก็คือผู้ต้องหารายสุดท้ายที่ถูกออกหมายจับในคดีเดียวกัน

ไปจับที่บ้านพักในย่านแจ้งวัฒนะนะคะ

มีใครบ้างเดี๋ยวขึ้นให้ดูหน้าจอนะคะ
นี่ค่ะพันโทแพทย์หญิงอมราพรวิเศษ
อายุสามสิบสี่แพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ครบถ้วนนะคะ พันตำรวจเอก

ปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม

ปอศ บอกว่ากรณีของ
นายกิติศักดิ์ที่ถูกจับคนล่าสุดเนี่ยนะ

แบบการชักชวนลงทุนของขบวนการนี้ค่ะ

เพื่อขยายผลเพิ่มเติมต่อไปค่ะ

ถูกโกงถูกกลั่นแกล้งอะไรด้วย ใช่ค่ะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับเหยื่อที่บอกว่าถูกช่อกงถูกหลอกโกงเงินนะครับ
บางคนบอกหมดเป็นล้านบางคนเป็นแสนนะก็มีหลากหลายรูปแบบ ใช่
บางคนก็เป็นลักษณะของการไปร่วมลงทุนบริษัททัวร์
เป็นหนึ่งในห้าธุรกิจที่นายประสิทธิ์กับพวกเนี่ยทำ
บอกว่าตอนแรกก็พอได้เงินปันผลอยู่บ้าง
มีการเชิญไปกินเลี้ยงสังสรรค์แจกรางวัลมีสิทธิ์ลุ้นทองคำดึงดูดอย่างน่าเชื่อถือ
สุดท้ายพอร่วมลงทุนไปเรื่อยตอนหลังไม่ได้อะไรคืนเลย
ได้คืนมาก็ปันผลช่วงแรกซึ่งเทียบไม่ได้กับเงินต้นที่สูญเสียไป
ของพี่ซื้อกระป๋องแค่สองใบเองใบละพัน
พอเล่นไปสักห้าเดือนเขาโทรมาบอกให้พี่ไปจับทอง
จับได้สลึงหนึ่งสลึงหนึ่งเขาโอนเงินให้เลยนะ
ในสามวันอะห้าพันกว่าเออแล้วพอพี่ก็ไม่สนใจนะ
พอครบปีพี่ไปคืนคูปองแล้วพี่ก็เล่นโดยที่ไม่รู้ว่ามีข่าว
ลงไปสองแสนได้หมื่นแปดสามสิบเก้าวัน
พอถึงกำหนดแล้วไม่ได้เลย แล้วเขาก็ ให้พนักงานมาดูแล
แล้วก็แบบว่ามีคลิปมาเรื่อยปลอบใจแบบบ่ายเบียงไปเรื่อย
จนเรารู้ว่ามันมันคงไม่ได้แล้วล่ะบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
ก็ไม่ได้ประกันตัวนะฮะก็ต้องสู้คดีกันต่อไป